เดี๋ยวนะสิบสี่เรื่องอองรีใช่ไหม
เราสปอยจากสิบสามมาสิบสี่เนี่ยแทบจะเดาได้

เราเออเออแต่มันก็นะ
เป็น นักเตะ ที่อยู่ทีมใหญ่แต่ไม่ค่อยได้ลง
อย่าใช้คำว่าไม่ค่อยได้ลงใช้คำว่ายังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงนะ
จริงพอบอกว่ายังไม่ลงอย่างนี้มันก็เดาไม่ยากหรอก

เป็นคู่ปรับคู่ปรับของโมซาร่าผม

ไอ้แขนข้างที่โดนดึงเนี่ยมันคือแขนขวา

เออเออ เออ นั่นแหละครับ

ครับผม พ่อหนุ่มคนนี้ยังไง
คือจริงๆเนี่ยเราเราเคยจะเล่าเรื่องของ
แต่ว่า เอ่อ ด้วยกระแสของ

ผมก็มองแล้วว่าอีกไม่นานเนี่ย

ข้อมูลแล้วก็สคริปต์มาอย่าง

นี่ที่ถืออยู่ในมือนี่คือ หนามาก

เยอะจน เหนื่อย

ใช้เวลาเขียนสคริปต์เนี่ยค่อนข้างนาน
เพราะว่าแบบหาข้อมูลค่อนข้างเยอะนะฮะ
เป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำ

ในทุกซีซั่นให้เก่งขึ้นเก่ง

บอดี้ของรามอสด้วย

หุ่นเขาค่อนข้าง ดูแล้วแบบ

เหมือนพวกนักรบเหมือนหุ่นพวกนักรบ
ใช่ใช่ เขาดูแลร่างกายดีมากด้วย เออ
อ่าอ่า เขาอายุเท่าไหร่อะพี่บอย นั่นแหละครับ
เออสามสิบห้า สามสิบห้า อืม โอ้ สามสิบ ห้ายังเท่านี้
ใช่ อันนี้เราจะย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของรามอสก่อนแล้วกันครับ
คือรามอสเนี่ยเกิดที่ กามาสนะครับเป็นเมืองเล็กในจังหวัดซีบียาแคว้นอันดาลูเซีย
ก็ ถูกแมวมองของเซบีย่าดึงไปร่วมทีมตั้งแต่ ตอนอายุสิบขวบ
ขวบก็เห็นแววของรามอสแล้ว รามอสก็อยู่กับเซบีย่าครับเจ็ดปี
อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆลามอสเป็นแฟนบอลของ เซบีย่าด้วยนะ อ่าใช่ เพราะเขาก็เกิดอ๋อเหรอ โอเค
เมืองเกิด ใช่ บังคับว่าต้องเชียร์
อ่าเพราะเขาก็เกิดที่เซเบียแปลบเบื้องเกิด
ก็ อยู่ทีมสำรองของเซบีย่าในฤดูกาลสองพันสามถึงสองพันสี่ครับ เล่นได้ปีเดียวครับ
ถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่เลย
ต้องบอกว่าตอนนั้นเซบีย่ามีเทรนเนอร์ที่ชื่อว่าคัวกินกาปารอส
ไม่แน่ใจว่าแฟนบอลยุคนี้จะทันไหมแต่เขาเขาไม่ค่อยได้คุมทีมแล้ว อืมอ่าอ่า
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างไว้ใจดาวรุ่งมาก

แล้วปีนั้นนะครับคือในช่วงก่อนที่ลามอฟจะขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เนี่ย
เซบีย่ามีการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เอาที่เป็นที่รู้จัก ก่อนเลยก็คือเชซุสนาบาส
ที่เคยอยู่แมนซิตี้ใช่ไหมครับ
อันโตนิโอ โปยต้า คนนี้ก็จะเป็นคนสำคัญใน episode นี้ ด้วยอ่าโอเค อือฮึ

ก็ผมผมจำช่วงเวลาเป๊ะไม่ได้แต่แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
เชซุสขึ้นมาก่อน แล้วก็โปยต้าแล้วก็เป็นลามอส
โดยที่สามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน ตั้งแต่ชุดอะคาเดมี่แล้ว
ตั้งแต่ชุดอาคาเดมี่ชุดเอ่อเซบียาเลติโก
อืมตั้งแต่เด็กเด็กอะว่างั้น ใช่ใช่

ลามอสก็อยู่กับเซบีย่าได้แค่ปีเดียวครับ

แล้วก็ได้รับความสนใจจากราชาชุดข่าวเรอันมัดริด

แล้วก็จนอยู่กับมาดริดจนถึงอายุสิบหกเอ่อ
จนถึงแบบผ่านมาสิบหกปีอะฮะ เออถึงนานมากครับ
แล้วก็จริงมันเป็นเรื่องแปลกมากด้วย

เพียงแต่ว่าก็ยังเป็นดาวรุ่งแต่ก็เป็นดาวรุ่งที่ฝีเท้าดี
อาจจะไม่รู้ว่ามันมีดราม่าค่อนข้างเยอะ
ราม่าที่ว่าเนี่ยก็คือว่าแฟนบอลครับ
เขาไม่พอใจ การย้ายทีมครั้งนี้
แล้วแบบเฮ้ยทีมก็ประคบประงมมาอย่างดีอะ
ได้อยู่ปีเดียวแล้วย้ายไปทีมใหญ่อะ
มันมันรู้สึกเหมือนเป็นการหักหลัง

มันก็ไม่เชิงจูดาสเท่าไหร่ฮะคือ
คือเรื่องนี้มันมันมีความบิดเบือนกันอยู่พอสมควร อ่า
คือต้องบอกว่าในช่วงนั้นเซบีย่าเป็นช่วงที่ประสบปัญหาทางการเงิน
เซบีย่าก็ค่อยทยอยขายนักเตะที่เราเราคุ้นชื่อกัน

ชูดิโอบับติสต้า อืมใช่ไหม
แล้วก็มาเป็นตัวของซิโครามอส
เรื่องของเรื่องก็คือ มันมีความไม่ตรงไปตรงมาในเรื่องของการ เอ่อพูดเรื่องการย้ายทีมออกจากสื่อออกทางสื่อ อืม อ่า โอเค

คือแฟนบอลก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดการย้ายทีมครั้งนี้
เพราะว่าตอนนั้นประธานของสโมสรของเซบีย่าก็คือเดลนีโดนะครับ
ไม่ได้บอกกับแฟนบอลครับว่าการย้ายทีมของรามอสกับ เรอัลมาดริดแล้วก็เซบีย่ามันเป็นการตกลงยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย
ไม่ได้เป็นการบีบบังคับโดยใครหรืออะไรคือทั้งสองทีมเนี่ยตกลงปลงใจที่จะขายนักเตะ อืม
เพราะว่าเซบีย่าก็ต้องการเงิน เรอัลมาดริดต้องการนักเตะอย่างรามอสใช่ไหมครับ
จึงทำให้เกิดความโกรธแค้นรามอสอย่าง ถึงพริกถึงขิง ใช้คำนี้ได้เลย
เพราะว่าเกมแรกที่ลามอสกลับไปเยือนเซบีย่าครับ รามอนซานเชสบิควรถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อ่า
เอ่อ ตอนนั้นเรอัลมาดริดก็มีชูเรียบาติสต้าด้วย
สองคนเนี้ยโดนโหจนแบบเล่นเล่นแทบไม่ได้อะครับ เออ อืม โอ้ นึกออกนึกออก ในในของพี่เวลาดูบอลไทยอะ
ก็จะเจออย่างนั้นแหละ อืม ก็ เป็นเรื่องที่รามอสเคยพูดหลังจบเกมนั้นนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะถูกแฟนบอลด่า อืม
แล้วเป็นแฟนบอลของทีมที่เขาเป็นเป็นทีมโปรดเขาอะ เออ อืม
แล้วเขาเขาก็ไม่คือการย้ายทีมมันคือการย้ายโดยแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะ
มันคือการย้ายทีมตามวิถีของนักฟุตบอลอาชีพ
ทีมก็ต้องการเงินอีกทีมนึงต้องการนักเตะ อ่ามันมันก็
วินวินนี่มันก็เหมาะสมดิ อ่า มันมันสมประโยชน์แล้วไง
นั่นแหละครับทำให้ทำให้เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่ เป็นปัญหา
จนถึงปัจจุบันด้วยนะเวลาที่แบบรามอสไปไปเยือนที่เซบีย่า
โดนโหเละเทะเลย อืม อ่าก็ยังก็ยังโดนอยู่ดี
แล้วจริงจริงเรื่องนี้มันบานปลายด้วยครับเพราะว่า
ของเซบีย่าได้เลยจนถึงปัจจุบัน อืมมันเป็นเรื่องที่แบบร้ายแรงมากๆแล้ว
มันมันทำให้บรามอสมีความโกรธ ใช้คำว่าโกรธแค้นเลยแหละ
เวลาที่เขายิงประตูได้อะเขาจะดีใจแบบสุดเวียงหรือแบบ
บางทีก็คือแบบเยาะเย้ยแฟนบอลด้วยซ้ำอะ อืมเออแต่เขาก็ยังบอก
ไม่หรอกพี่ว่าจริงๆอะมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการย้ายทีมที่
ดราม่าแต่มันเป็นการที่ information ไม่ถึง อ่า ใช่ไม่มี การเปิดเผยแบบ
เซบีย่าต้องการเงินนะ เออมันมีความแบบไม่ไม่ตรงไปตรงมา ใช่
อันนี้คำพูดของของรามอสเขาก็บอกว่ามันมีความไม่ตรงไปตรงมา
ในเรื่องของการให้ข้อมูลกับแฟนบอล นะครับ ในฤดูการแรกของ
แต่ว่าบางช่วงเนี่ยก็จะขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลตัวรับบ้าง

ก็ตอนนั้นก็เล่นแบ็คขวาด้วยนะครับเป็นหลัก
กล่าวได้ว่าใบเหลืองกับใบแดงอะ

เนี่ยสิบหกฤดูกาลอะผมว่าผมจำไม่ผมจำไม่แม่นนะแต่

เกินสิบคือใบเหลียงเกินสิบใบอะ
คือประเด็นคือ สิบหก ฤดูกาลเนาะเขาอยู่
ต้องมีอย่างน้อยน้อยอะร้อยหกสิบใบ
บัญญัติไตรยางศ์นี้เผลอไปลองนับเล่นๆพี่ว่าเกิน เยอะ

โอ้โหใบนั้นก็จริงก็เยอะนะ ไม่น้อย

ด้วยวิธีการเล่นด้วยตำแหน่งด้วยสไตล์ด้วยรูปร่าง

ก็คือเป็นคนที่แบบพร้อมลุยอะ
แล้วบางทีไอ้การพร้อมลุยของเขามันก็มีปัญหานะ
มันเยอะกว่าคนอื่นมันแรงกว่าคนอื่น
มันเลยมีใบเหลืองใบแดงตามขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
มักจะไปอยู่อย่างน้อยก็เป็นกองกลางตัวรับ
ซึ่งพอมาอยู่กองหลังเนี่ยความบ้าพลังความบู๊ความ
เพราะกองหลังถ้าดูบอลสมัยนี้คือกองหลัง
ก็มีโอกาสที่เขาสติหลุดได้ทำให้หลุดหลบ
ใช่ใช่แล้วมันทำให้ทีมบางทีทีมก็เสียเปรียบ
เป็นแบบ คือเขาเป็นนักเตะที่น่าสุดยอดบางอย่างก็คือว่า
เขาเป็นกองหลังที่ยิงประตูได้เกินหลักหนึ่งร้อยประตูอะครับ
เออ สุดยอดเอาเป็นว่าประตูกับใบเหลืองน่าจะแข่งกันได้อะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีเรื่องความเร็วใช่ไหมมี ความเร็ว ในการเข้าสกัดอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่าใช่
เรื่องนี้เรื่องนี้ เชื่อว่าคนไม่รู้เยอะพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
เกมใหญ่ๆอะเล่น ดีเ ล่นดีมีมีหลุดบ้างมีหลุดบ้างมันเรื่องปกติแหละแต่ เล่น ดี
แต่เกมใหญ่แล้วเขาจะเล่นได้ไม่มีปัญหา
มีคนหนึ่ง ใครครับ
ใช่ครับนั่นแหละฮะ
จะตอบเมื่อกี้จะตอบคนอื่นแล้วเดี๋ยวจะตลกไป
พี่ตะอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร
ก็ถ้าเดามันก็ทั่วไปคงขยันคงนู่นคงนี่แหละ
เขามีความคิดความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
ในทุกรูปการณ์เขาจะต้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลก
ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลปกติทั่วไป

หมายถึงว่าเราเราอยากนึกเหมือนกันนะว่า
เขาจะวัดตัวเองว่าเก่งขึ้นจากอะไรวะ

แต่ก็อะเขาคงมีวิธีการวัดของเขาแต่แค่น่าสง
ใช่เขามีมาตรวัดของเขาอะไรอย่างนี้
จริงมันก็มีถ้าแบบเอาที่แบบจับต้องได้อะ

อยู่เรื่องของการฝึกซ้อมนะฮะ
แล้วก็ด้วยความที่เขามีความคิดที่แบบจะต้องเก่งขึ้นเรื่อย
คิดดูว่าขนาดอายุสามสิบห้าปีแล้วครับ

นักเตะอายุสามสิบห้าคือ หลักสามสิบบวกอะ

ปลายทางมันส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเป็นทีมใหญ่อยู่แล้วครับ

เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันว่าทำไมถึงยังไม่ได้ลงสนามเนอะ
เพราะว่าจริงมันมีผลสืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีสองพัน

น่าเสียดายมากเพราะจริงลามอสเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติ

ทีมชาติสเปนหนึ่งร้อยแปดสิบเกม
โรนันโดรู้สึกประมาณร้อยแปดสิบสามแต่ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วเพราะว่าเหมือน
เพิ่งมีเกมทีมชาติเนาะ เออแต่ต้องไป เพย์ออฟ ใช่ไหม แพ้ไปเมื่อ
ใช่ใช่ใช่เศร้าจัด นั่นแหละฮะ คราวนี้ มาถึงจุดที่เอารามอสมาไว้ที่
อี พี สิบห้า อืม อ่านี่ เมื่อกี้จะถามตั้งแต่ต้นแต่ว่าเอ้ย
ไม่ถามดีกว่าเดี๋ยว ให้บอยเป็นคนพูดดีกว่าตรงนี้
เพราะจริงเบอร์สิบห้าเนี่ยมันเป็นเบอร์เก่าของเพื่อนสนิทเขา
ก็คืออันติโนปวยต้า นะฮะ จริงจริงรามอสเนี่ยใส่เบอร์สี่
ใส่เบอร์สี่ ใช่ ทุกคนน่าจะรู้เนาะ พี่ว่าตอนตอนเปิด อี พี มาเนี่ย
คนก็น่าจะรู้สึกอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับรามอสแน่
ใช่ใช่ เขาใส่เบอร์สี่นะ
แต่มันมีเหตุผลก็คือว่าคือจริงแฟนบอลยุคหลัง
จะไม่ค่อยทันว่ามันเคยมีเหตุการณ์

แล้วก็เสียชีวิตในอีกสามวันถัดมา
ก็คือเป็นเรื่องของการเต้นของหัวใจที่มีปัญหา

พันเจ็ด อายุแค่ยี่สิบสองปี

ตอนนั้นน่ะเออใช่
เอ่อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเบอร์สิบห้า

สิบห้า อืม
แล้วก็มันมีความจุดที่ลิงก์กันนิดนึงก็คือ
เกมแรกในนามทีมชาติของรามอส

ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน

เขาก็ใส่เบอร์สี่อะไรอย่างเงี้ยอืมจน
ก็คือขอเลยว่าขอจองเบอร์สิบห้าเลย
ก็ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือการเลือกเบอร์สิบห้าก็
เป็นการสารต่อเจตนารมณ์ของเพื่อนสนิทตัวเอง อ่า

บอล อ่าเหมือน เล่นฟุตบอลด้วย กันอยู่ ใช่ แบบรัก ฟุตบอลใช่
เป็นการแบกรับทุกอย่างแทนอะไรอย่างนี้ครับ
คือถ้าสังเกตดีมันจะมีรูปหน้าผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อน สามเกลอใช่ เพื่อนกัน
เกลอใช่ฮะนั่นแหละครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของทีมชาติสเปนละ

คู่แค้นกัน นอก อ่า นอกทีมชาติแต่ในทีมชาติเป็น partner ใช่
ใช่ ก็จริง ๆ อะ ถามผมว่าเขาเคยทะเลาะกันไหม
แน่นอนว่าเคย แน่นอน
แต่ว่าการทะเลาะมันจบลงด้วย

อันนี้ลามอสบอกว่า ในทีมชาติสเปนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าเราต่างคนต่างเล่นต่างแก่งแย่งต่างโมโหต่างโกรธเกี้ยวซึ่งกันและกัน
ทีมชาติสเปนจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นทางเลือกของเราคือ ปรณีประนอมซึ่งกันและกัน
เข้าใจแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็เล่นร่วมกัน
นั่นคือจุดที่ทำให้ทีมชาติสเปนประสบความสำเร็จ
จนกระทั่งจนถึงจุดสูงสุดก็คือตอนป้องกันแชมป์ยูโรสองพันสิบสองด้วย
ซึ่งบรามอสกับปิเก้เล่นร่วมเล่นร่วมกัน

คู่หลักคู่ยักษ์คู่ทุกอย่างคู่แบบ น่ากลัว เออ ใช่ ก็คือก็ต้องถือหลักความเป็นมืออาชีพแหละครับพูดกันง่ายๆความเป็นมืออาชีพความสามัคคีความเข้าใจความยอมการยอมรับซึ่งกันและกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สองคนเนี่ยเล่นร่วมกันได้ นะครับ อืม อืม อืม
ทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามคือได้หมดเลย
คือไม่ใช่แค่แบบแค่เป็นผู้เล่นกับเทรนเนอร์ไม่ใช่
แต่เป็นมากกว่านั้นใช่ครับใช่
แล้วก็ เรียกว่ายังไงดี
รามอสใช้คำใช้คำคำจำกัดความกับอาราโกเยสว่าเป็นเหมือนนักปราชญ์ นักปราชญ์ นักปราชญ์ อืม
เป็นแบบผู้รอบรู้อะครับก็คือ ปรึกษาอะไรเรื่องในสนามนอกสนามอะ ได้หมด ได้หมด อ่า
เรื่องการวางตัว มีแม้แต่ อาราคอนเยสเคยสอนแท็กติก แบบ ในการจัดการกองหน้าให้กับบามอสตอนอายุแบบสิบเก้า ยี่สิบเลยนะ
หลอกชมว่าเก่ง เก่งโน้นเก่งมากนายเก่งมากเลยอะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาคืนให้มันเหลิง อ่า
ก็ จุดจุดที่น่าสนใจของทีมชาติสเปนภายใต้การคุมทีมของหลุยส์อารากุน

การแพ้ทีมชาติฝรั่งเศสในฟุตบอลโลก สองพันโอเค

ว่าแบบกลุ่มนักเตะที่เคยผ่านไปรอบลึกฟุตบอลโลกเนี่ย

ซึ่งถัดจากฟุตบอลโลกสองปี

ในการใช้กับทีมชาติสเปน
ทีมชาติสเปนยุคนั้นประสบความสำเร็จด้วย

การที่จะสร้างเคมีภายในทีม

พอไป ทำคำการศึกษา
ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ต้องยอมรับว่า

เทรนเนอร์ที่เก่งมากคนหนึ่งของโลกฟุตบอล
แต่ว่าต้องบอกว่าเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเนอะ
ก็ต้อง ขอเอาไว้อะไรมาณที่นี้ด้วย
หลังจากคว้าแชมป์ยูโรสองพันแปดจบลงใช่ไหมครับ
ไป จากทีมชาติสเปน

โดยให้เหตุผลว่าจริงเขาก็อยากส่ง

เปลี่ยนตอนนี้คือได้ออกในช่วงที่อยู่จุดสูงสุด
แล้วเป็นการส่งมอบนักเตะที่ดีมาก

ก็คือฟุตบอลโลกใช่ไหมครับ

ซึ่งโหโคตรเก่งเลยว่ะ

ติดทีมชาติได้หมด อืมอันนี้คือจุดที่ดี อืม

เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของ

ยิงจุดโทษได้คมที่สุด

คลาสครับ คือ อืม

คือหลังจากที่เขายิงลูกโทษแม่นแล้วฮะ

มีโอกาสได้ได้เป็นประตูเนาะ ใช่ เออมันซ้อมยิงทำไม ล่ะ

เขายิงเข้าไปทั้งสิ้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรเนี่ย
โอเค สามสิบลูกนะ
พลาดเพียงแค่ห้าลูก

ครั้งเนี่ยเป็นเกมทีมชาติ หนึ่งครั้งเป็นกับเรอัลมาดริด พลาดกับอ่าพลาดกับ

มันมีอยู่เกมนึงที่พลาดสองลูกติด

เศร้าจัด วันนั้นดวง เออถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด
วันนั้นดวงตกแหละถ้าเป็นจริงนะ
อันนี้คือเป็นเล่าเล่าจากความทรงจำเลยอะว่า

ตลกอะ เออ นั่นแหละครับ แล้ว
ยิงลูกโทษของรามอสไม่ใช่การยิงแบบ
ปกติ คือเขาก็ยิงปกติได้แหละแต่เขาก็มีลูกยิงแบบไม่ปกติ มีก็คือลูก อีกเหรอ จะพิเศษใส่ไข่อะไรเยอะแยะ
ลูกยิงแบบปาเนนก้า อ่า อ่าโอเค พวกเล่นเกมเนี่ย พวกเล่นฟีฟ่าเนี่ยรู้ดี
รู้ดี ก็คือลูกที่ยิงเหมือนเหมือนชิปเข้า เข้าประตูอะครับเออเขาเรียก
เป็นก็เป็นตำนานทีมชาติเช็คคนหนึ่งแหละครับอืมเขาเป็นคนคิดค้น ลูกยิงแบบปาเน
มีคนเคยไปสัมภาษณ์ปาเนนก้าถึงเรื่องของการยิงลูกโทษ
แบบสไตล์เขาเนี่ย เขาบอกว่าหนึ่งคนที่คือมีนักเตะจำนวนมากแหละที่ยิงแบบปาเนนก้าเยอะ
แกะมาเนียน แกะมา เนียนแกะมาเนียน แกะมาเนียน อันนี้ผมถอดคำบทสัมภาษณ์เข้ามาเลย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขายิงด้วยลูกยิงของผมเขายิงเป็นประจำ
และผมก็ดีใจที่เขายิงในสไตล์ผม
ชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติเยอรมนีตะวันตกกับเช็ค
ซึ่งในเวลาเสมอกัน สองสอง แล้วก็ยิงตัดสินกันด้วยลูกโทษ
แล้วตัดลูกตัดสินลูกโทษที่ว่านั้นก็คือลูกยิงแบบปาเนนกาของอันโตโนอันโตนินปาเนนกา ใช่ อ๋อ
เช็คกับเยอรมัน ตะวันตก เกิดไม่ทัน ตะวันตก อ่าเช็คก็เป็นแชมป์

คือจะบอกว่าเช็คกับเยอรมันตะวันตกตอนนั้นไม่ทันมาทันเช็คกับเยอรมันตอนหลังแล้ว

ตอนหลังทลายกำแพงเบอร์ลิน นะฮะ
นะครับคราวนี้พูดถึงวันสุดท้ายของ รามอสกับเรอัลมาดริด

อันนี้จริงมันเป็นเหตุคือเป็นซีซั่นที่เกิดเหตุการณ์เศร้าขึ้นมาพร้อมกันเนาะ
หนึ่งคือเมซี่
ใช่ไหมเมซี่ก็ลาลาจากบาเซอร์น่าด้วยน้ำตาใช่ไหม อืม
มีใกล้เคียงกันอีกคนนึงก็คือที่เราเล่าไปแล้วคือแจ็คกรีลิช อ่า

ก็ร้องไห้แจ็คกริตก็ควรร้องไห้ อืม ลามอสอีกนะ ใช่ คือ ใช่
ลามอสก็พูดถึงเรื่องของการย้ายออกจากเรอัลมาดริดไปสู่เปแอสเช
ก็บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ลำบากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยคิดมาตลอดเลยว่าจะต้องอำลาเรอัลมาดริด
เอ่อแล้วเขาก็คาดหวังว่าวันหนึ่งวันวันใดในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
เขาจะได้กลับมาที่เรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่หนุนหลังเขามาด้วยดีตลอดมา
จริงๆก็บอกว่าแฟนเรอัลมาดริดหนุนหลังมากกว่า แฟนบอลเซบีย่าอีก เออเออใช่ใช่

อันนี้มันมีเรื่องที่น่าสนใจนิดนึงก็คือว่า
ในหนังสือ เอ่อหนังสือพิมพ์ของของสเปนนะครับ
ซึ่งในที่นี้มันก็ต้องหมายถึงเรอัลมาดริดอยู่แล้วล่ะ

ถ้าถามผมว่าผมเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยนะอืมอืมเพราะว่าเอ่อ
ลามอสอยู่กับมาดริดมันนานมาก นานแบบหลักสิบปีเนี่ยมันมัน อืม
มันหาได้ยาก แล้วนี่เกินสิบปีไปเยอะด้วย เออ สิบหกอะ จะยี่สิบ
อยู่แล้ว ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรามอสเป็นนักเตะของเรอัล
ที่เล่นได้คงเส้นคงวาที่สุด อืม อืมแล้วก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ผู้นำทั้งในสนามและนอกสนาม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นเหมือน
ตัวแทนของเรอัลมาดริดในทุกๆสื่อที่ปรากฏออกไปทั่วโลก อืม
ใช่ไหมฮะหน้าเขาคือ ผมก็เลยแบบว่าเออพอพอเขาพูดถึง เอ่อ
รามอสเป็นไอดอลคนสุดท้ายของเรอัลมาดริด ในยุคเนี้ย ผมก็เลยแบบเออ อืม
ไม่มีข้อโต้แย้งแล้วก็เห็นด้วยทุกประการ
เพราะว่าถ้าเราไปดูเรอัลมาดริดในชุดหลังจากเนี้ย เรายังไม่เห็นเลยว่าใครจะขึ้นมาเป็นแบบ
มิสเตอร์เรอัลมาดริด คนต่อไปได้ต่อจากรามอสเลยอะ อืม เออว่ะ
คือรามอสโอเคอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ ที่ปั้นมาโดยสโมสรเหมือนราอูหรือ เหมือนกา ซิยาใช่ไหมฮะ อืมอืมอืม
แต่ ลามอสอยู่กับทีมนานมาก แล้วก็รามอสอะแล้วชื่อชั้นลามอสอะ
มันเป็นทุกอย่างของทีมจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมนั่นแหละครับ ก็ก็เลยเห็นด้วยกับเรื่องของ
ไอดอลคนสุดท้ายตามที่สื่อสเปน เขา พูด มาอืมก็เลยเห็นด้วย ใช่ ใช่ฮะ อ่าอ่า อ่า เท่จัดไอดอลคน สุดท้าย
ก็คราวนี้ก็มาถึงเรื่องที่น่าเสียดายก็คือว่าในช่วงยูโรสองพันยี่สิบที่เตะในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
อ่า เป็น เป็นปีที่เป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ที่รามอสไม่ได้ไปร่วมเตะด้วย เออ อ่า
นะฮะก็น่าเสียดายคือจริงจริงก็ต้องบอกว่า มันก็น่าเสียดายเพราะจริงๆลามอสเขาก็อยากปั๊ม stat อะ
อืม นะ เออสถิติดีมาตลอด คือถ้าพูด ตรงๆคืออยากปั๊มอะอยากปั๊ม ตัวเลขอะ
คืออยากปั๊มแข่งกับโรนัลโดอะเอาพูดตรงๆก็คือแบบอยากเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติมากที่สุดในยุโรป อ่า
คือแบบคงแบบอยากติดแบบ สองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ เออสองร้อยก็ไม่แปลกอะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าจริงๆคือลามอฟเนี่ยในช่วงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นปีที่ เขาเจอปัญหาพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเยอะ อืม
มก็คือ เขามีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวเยอะก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อ อืม
เดือนห้าติดโควิดอีก เออ ใช่ไหมติดโควิดอีก อ่าใช่ใช่ใช่เออเขา ติดโควิด อืม
พอหายจากโควิดปุ๊บจะต้องถึงโทรนาเมนต์ที่ไปเตะฟุตบอลโลก
เจ็บเส้นเอ็นเจ็บอ่าอืมนั่นแหละครับก็เลย
ไม่ได้ติดทีมชาติชุดยูโรสองพันยี่

เพราะจริงจริงรุ่นการนี้ลามอสลงสนามให้กับเรอัลมาดริดน้อยมาก
ประมาณสิบห้าเกมเองมั้ง อ่าอ่าอ่าใช่

ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลท่านก็ต้องติดทีมชาติ

แล้วก็ที่บอกว่าลามอสยังไม่ได้ลงสนามกับ

เป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่อง

น่าจะแบบหลักสิบกว่าเกมสิบแปดเกมได้ละ

แต่ว่าร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์

ตอนนี้มันเข้าสู่เดือนพฤศจิกา

มันมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน

แล้วก็อาจจะมีการยกเลิกสัญญา

โดยที่แบบก็ยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมใช่ไหมครับ

แล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะ

ก็ คราวนี้ผมขอแถมแล้วกัน อ่า

เขาชอบกีฬาแข่งม้า

คือชอบจนถึงขั้นเปิดฟาร์มแข่งม้าของตัวเอง

เขาเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาแข่งม้า

ว่าอะไรเออ อ่านั่นแหละครับก็จริงจริงนอกเหนือจาก ไม่เป็นไรช่างมัน
เรื่องของเป็นเจ้าของฟาร์มม้าใช่ไหมนักฟุตบอลในวัยเด็กอะ
อันนี้แถมอีกนิดนึงก็คือเขาเคยอยากเป็นนักสู้วัวกระทิง
สเปนแท้แต่โบราณเลยมึง ใช่ใช่ใช่เออ นะครับ เอ่อ
แต่หุ่นเขาได้นะหน่วยก้านเขาได้นะมันสู้วัวกระทิงเนี่ย ใช่
คือถ้าดูใน ไอ จี อะเขาออก กำลังกาย บ่อยมากหนักมากด้วย อ่า อ่าอ่า
มันก็มีสาเหตุเหมือนกันเขาก็ให้คำตอบเรื่องนี้ว่าทำไมแบบ
ทำไมคุณต้องออกกำลังกายหนักขนาดนี้มีคนถามเยอะมาก
เขาก็บอกว่าด้วยตำแหน่งที่เขาเล่นอะมันคือกองหลัง อืม
แล้วกองหลังเป็นตำแหน่งที่จะต้องเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่ดีที่สุด
ของคู่ตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นตัวกองหน้าเองหรือปีก
สิ่งที่เขาต้องทำก็คือการทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง
เพื่อที่จะไปสู้กับไอ้พวกเสือสิงกระทิงแรดพวกเนี้ย โอเคโอเค
โดยที่เขาก็ต้องต่อสู้กับเรื่องของอายุตัวเองด้วย อืม
เป็นความท้าทายดับเบิ้ลท้าทายขั้นหนึ่งของเขาอะ
ก็เลยทำให้เป็นผู้เล่นที่ผมชอบมากอ่าเออ
แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเขาถึงเล่นฟุตบอลในระดับสูง
ได้จนถึงปัจจุบันแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่
อย่างเปเชโดยที่เงินก็ไม่ได้ลดลงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แถมได้โบนัสอีกต่างหาก อืม อายุก็เยอะแล้วด้วยนะ
นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ ชื่นชอบตัวผมเนี่ยชื่นชอบ
นี่แน่นเลยนะผมพูดน้อยมากเลยนะอีพีนี้

ใช่ อันนี้แบบ แฟนบอยที่แท้จริง เอ
อันนี้ขอสรุปผลงานของรามอสนิดนึงแล้วกัน
ก็คือว่าตลอดการค้าแข้งที่เรอัลมาดริดก็คือ
ได้ลาลิก้าไป ห้าครั้ง

กับ สองพันสิบสอง แล้วก็ฟุตบอลโลก

บอกว่าครบทุกถ้วยที่ควรได้

อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ
จากจากเรื่องของแชมป์ที่เขาได้มา

เป็นกองหลังที่ เรียกว่าตัวท็อปท็อปของโลก

ขนาดนั้นคือคนรู้จักดังแต่ ดูไม่ใช่ไม่ใช่สตาร์ในกองหลังขนาดนั้นอะ
ชื่อเขาจะสู้ อ่าอย่างถ้าตอนก่อนหน้านี้ก็ยับตั้มริโอเฟอร์ดินานด์มันดูเป็นไอคอนมากกว่า เซอร์เกอร์รามอ อืม
เป็นกองหลังที่ทุกคนรู้จัก ดังเก่ง แต่ไม่ค่อย เออ เออ แต่พอพูดถึงผลงานเนี่ย อืมอืม underrate อะ underrate อะ
เห็นได้ชัดเลยว่านี่คือ number one อะพี่ว่า number one อ่า แล้วเก่งทั้งในทั้งนอกสนามอะ
เออครบเครื่องแล้วก็แบบอย่างที่บอกไปอะ ฝึกซ้อมหนัก ซ้อมหนักร่างกายดี อืม อืม
ร่างกายดีไม่พอ อยากไปฝึกยิงประตูอีก ยิงลูก โทษยิงฟรีคิกลูก โหม่งก็ทำได้ ดีหมดเล อืม น่า ทุบ กะโหลก
คือแบบกลายเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องคือถ้าให้เทียบกับสมัยก่อนอะ
เรามองเห็นว่าซินิซ่ามีไฮโดวิดเป็นกองหลังที่ยิงฟรีคลิกแม่นใช่ไหมฮะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้มิติเรื่องของเกมรับ
จุดโทษเหมือนที่เล่าไปเสียแค่

มาแบบมาข้อมูลแน่นมาเลย

ค่อนข้างจะข้อมูลแน่นแล้วก็ยาวนะ
ทำตอนแรกก็คิดว่าคงไม่ยาวมากเออยาวอยู่นะ
ก็ยังไงก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกัน
เราก็จะมากันเรื่อยข้อมูลก็จะแน่นอย่างนี้อยู่เสมอ
โดยเฉพาะถ้าอันไหนอินเป็นพิเศษก็จะแน่นแบบนี้แหละนะครับ
อะ อี พี สิบห้า แล้ว แล้วก็ อี พี สิบหกเนี่ย

เป็น อี พี ที่ผมจะปล่อยติ่งอีกรอบนึง

เพราะว่าเป็นนักเตะที่เลิกเล่นไปแล้ว

แล้วก็ โอ้ยแต่เดาแต่ถ้าให้ถ้าให้เดาไว้เดาเดายาก

คือโอเค บอกก่อนเลยไม่ใช่รอยคีน อืม เออคือคือคือเดาเลยว่าตอนเนี้ยทุกคนถ้าฟังอยู่ตอนเนี้ยรอยคีนรอยคีนอ่า ก็แต่ผมไม่ใช่แฟนแมนยูไงเ ออผมก็จะเอารอยคีนทำไมแม้ว่ารอย คีนจะมี story ให้เล่าเยอะนะเ พราะจริงๆอย่างที่บ้านผมก็มีหนังสือของรอยคีนอยู่ แต่อ่านไม่จบนะ เออ อ่าอ่าอ่าอ่า
นี่คือคำใบ้คำสปอยของ อี พี
ขีน เออ นะฮะก็เอาติดตามกัน

แล้วกันนะวีคนี้บอลกลับมาเตะแล้ว อ่าก็ ฟังเราก็เตรียมตัว อืม
คืนนี้ก็ลุ้นบอลกันต่อไปนะครับเชียร์ทีมที่ชอบ ก็ติด
ตามเราได้เหมือนเดิมทุกวันเสาร์ บ่ายสองโดยประมาณอย่าง
นี้แหละก็ฟังจบก็นั่นแหละเหมือนที่บอกได้ดูบอลต่อ
เลยนะครับก็ฟังเราได้ที่ช่องทางนะครับอย่างที่เดิม
ออนไลน์นะครับแล้วก็ช่องทางพอดแคสต์ที่คุณใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืมก็จะมีหลายหลายแพลตฟอร์มที่ใช้กันนี่แหละแล้วก็เสิร์ชอ่า
สำหรับ Extra Time Podcast นะครับ ลาไปก่อนครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ